แต่ทีนี้ท่ามกลางกระแสข่าวที่มองว่าครูดูแลเด็กได้ไม่ดี
เรามีคุณครูที่ดีที่เราอยากนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
วิธีการสอนของคุณครูวิธีการทักทายของคุณครู
ที่ทำให้เด็กนั้นได้มีส่วนร่วมและก็เด็กสนุกสนานด้วย
คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ
เฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะรักไม่ต้องจากเขาก็ทำจะพอแล้วก็พักดีกว่า อย่าไปเสียน้ำตาอีกเลย

น่ารักทั้งเด็กทั้งคุณครูเลยนะฮะ
ต้องบอกก่อนว่าที่นี่ที่ไหนนะฮะ
ที่นี่คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เด็กได้ทักทายคุณครูด้วยวิธีการที่เด็กเลือกเอง
คุณเห็นแผ่นกระดาษที่ติดไว้อยู่หน้าประตูทางเข้าไหม
ขวามือของเด็กทุกคนที่เด็กเขาเอามือไปแปะก่อนก่อนเข้าประตูค่ะ
กดหัวใจแสดงว่าทักทายกันด้วยวิธีการกอดนะฮะ

เด็กบางคนกดไฮไฟฟ์ก็ทักทายด้วยวิธีแปะมือครับคุณครู
เด็กบางคนกดอีกอันที่เป็นเต้นเด็กก็จะเต้นและครูก็จะเต้น
เด็กบางคนบอกว่าอยากจะทักทายคุณครูใช้วิธีการสวัสดีแบบไทย

แต่นี่เห็นแบบนี้นี่คือคุณครูก็ต้องตาเร็วนะ
มองมือเด็กก่อนเลยว่าเด็กกดอะไรครูจะได้ react ได้ถูก

แต่นี่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็กคุณดูสิ
อดกันตอนเช้าก่อนเข้าห้องเรียน
คุณคิดว่ามันจะสร้างพลังทั้งในการเรียนของเด็ก

เยอะเลยล่ะค่ะจะทำให้เช้านี้เด็กสดชื่น
แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเรียนตลอดทั้งวันเลยแหละ
เราพูดถึงเรื่องของสารที่ไปแล้ว
ว่าเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลกุมภาวะปีที่อุดรธานี
แต่ถ้าพูดถึงคุณครูคุณครูท่านนี้ก็คือ

ครูชำนาญการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้นะฮะ
คนเข้าไปดูเยอะเลยชื่นชมการทำหน้าที่ของคุณครูท่านนี้

ก็มีวิธีการสอนที่ทำให้เด็กมีส่วนร่วม
เนี่ยก็ร้องเพลงกันไปเด็กก็ได้เต้นกันไป
และเด็กก็มีสมาธิตั้งอกตั้งใจในการเรียนด้วย
คุณเห็นแบบนี้ก็น่าชื่นชมนะ
ครูที่ดีมีเยอะนะครับ
แต่ที่เป็นข่าวเป็นคราวออกมาก็ต้อง ปฏิบัติตามระเบียบวินัยกันต่อ

ตอนนี้กระทรวงศึกษาธิการเขาก็เร่งเข้าไป
กำชับดูแลแล้วนะฮะในกรณีที่เกิดปัญหากันอยู่นะฮะ